คุณผู้ชมคะคำว่าก็เลิกกันแล้วให้มันจบไปเนี่ย

แล้วคราวนี้นะฝั่งอดีตสามีเนี่ยบุกมา
มายิงอดีตภรรยาอดีตแม่ยาย

ความจริงอดีตพ่อตาก็โดนเอาปืนจะเจาะยิงนะ
คือตั้งใจจะยิงยกครัวเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าพ่อตาเนี่ยรอดตายหุดหวิดเลยนะคะ
ปมเนี่ยมันมาจากเรื่องอะไรเอามาตามกันในข่าวนี้
เหตุการณ์นี้เกิดเมื่อวานค่ะตอนค่ำค่ะ
ที่บ้านพักตำบลท่าแคร์อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงนะคะ
ในจุดที่เกิดเหตุพอหลังจากที่ตำรวจเขาได้รับแจ้งแล้วเขาก็ไปดู
เจอเป็นรอยเลือดเจอเศษกระสุนปืนขนาดจุดสามแปด
แล้วคนเจ็บสองคนที่เป็นอดีตภรรยากับอดีตแม่ยายเนี่ย
อาการสาหัสค่ะต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพัทธลุงเลย
ฝั่งอดีตแม่ยายที่โดนยิงคือนางสุภาพรเลิศไกรอายุสี่สิบสองปี
โดนยิงเข้าที่ราวนมขวา นี่จุดสำคัญนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วอดีตภรรยาคือนางสาวสุธารัฐอายุยี่สิบสี่ปีเนี่ย
โดนยิงเข้าที่สะโพก ถามว่าคนทำคือใครอะ ครับ
เป็นอดีตสามีนะนายนครินเพชรแก้วอายุยี่สิบหกปีค่ะ
จริงตัวนายนครินคนนี้แยกทางกับฝั่งนางสาวสุธารัฐมาได้ สามถึงสี่ เดือนแล้ว
เขาแต่งงานเขาอยู่กินกันมาสี่ปีมีลูกชายคนหนึ่งอายุสามขวบค่ะ
ทีนี้ตอนที่อยู่ด้วยกันนะก็ทะเลาะกันบ่อย
สุดท้ายในเมื่อเราไปต่อไม่ได้เราแยกกันละกัน
หลังจากที่เลิกราแยกทางกันแล้วนะคะฝั่งฝ่ายชายเนี่ยก็ยังแวะมารับลูกไปอยู่ด้วยบางครั้ง
ทีนี้เมื่อวานนี้ ตัวนางสาวสุธารัฐคนเจ็บเนี่ยนะคะ
แล้วก็ทางฝั่งคุณแม่รวมถึงลูกชายสามขวบ
แล้วก็อีกคนนึงคือแฟนใหม่ของนางสาวสุธารัตน์นั่งกันอยู่ในบ้านอยู่กันสี่คนนะ
แล้วนายนครินขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้านเลย
เชื่อว่านายนครินโกรธโมโหเพราะอะไรคุณ
มาตามง้อขอคืนดีเนี่ยไม่ยอมคืนดีด้วยและยังเอาแฟนใหม่เข้าบ้าน
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนักคารินมาถึงถีบประตูเปรี้ยงเข้าไป
แล้วก็เอาอาวุธปืนเนี่ยยิงอดีตเมียสองนัดยิงอดีตแม่ยายสองนัด
แล้วหันไปเห็นอดีตพ่อตาใช่ไหมเอาปืนจะเจาะยิงแต่ว่ากระสุนยิงออกไปแล้วนะคะ
โดนขวดแตกคือไม่โดนพ่อตาตัวนายนครินนี่ก็รีบขี่รถหลบหนีไปเลย
ทีนี้พ่อตาอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ชื่อว่านายสุเทพเนี่ยบอกว่าลูกเขยคงจะระแวงแหละ
แล้วก็หึงหวงลูกสาวเลยมาก่อเหตุแบบนี้
ตัวเขาก็รอดมาปฏิหารเหมือนกันนะ เพราะถูกจ่อยิงแล้ว ใช่ค่ะ
ไปโดนขวดซะก่อนก็เลยทำให้อดีตพ่อตาไม่เป็นอะไรนะคะ
เพื่อนบ้านเล่าแบบนี้บอกว่าฝั่งผู้ก่อเหตุพอมายิงอดีตเมียอดีตแม่ยายแล้วนะ
เดินมาตามหาอดีตพ่อตาที่บ้านของเพื่อนบ้านจริงอยู่ห่างกันประมาณสามร้อยเมตรอะคุณผู้ชม
แล้วก็ยิงปืนใส่ลองฟังเพื่อนบ้านเล่าหน่อยค่ะ พ่อตามันมาเลยมวยอยู่กับผม อ๋อ คือพ่อตามันนั่งเล่นมวยกับตัว ครับตึงก็เดินออกมาเดินออกผมผมอยู่หน้าแล้วก็พ่อตามันอยู่กลาง
นี่ไงอดีตพ่อตามาดู มวยอยู่ที่บ้านเพื่อนบ้าน แล้วแหมอดีตลูกเขยก็ยังตามมาแล้วก็มาจะยิงอดีตพ่อตานะคะครับอือฮึครับ
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุตำรวจก็นำกำลังไปปิดล้อมบ้านพักของฝั่งผู้ก่อเหตุ
จริงอยู่ห่างกันไม่ได้ไกลเลยนะคุณห้าโลจากบ้านของอดีตภรรยาเนี่ย
พอไปถึงเนี่ยไม่เจอตัวผู้ก่อเหตุเจอแต่แม่ของผู้ก่อเหตุค่ะ
แม่บอกแบบนี้ฉันไม่รู้เรื่องเลยอะลูกฉันไปก่อเหตุอะไรอะ
ฉันรู้แค่ว่าลูกชายกับอดีตลูกสะพ้ายทะเลาะกันบ่อยงอนกันไปงอนกันมา
เนี่ยฉันเพิ่งกลับมาจากหาหมอฉันยังไม่เห็นลูกชายฉันเลยยังไม่ได้เจอหน้ากันเลย
ทีนี้ค่ะทางตำรวจที่สพเมืองพัทธลุงบอกว่าตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
ขออนุมัติศาลออกหมายจับนายนครินผู้ก่อเหตุนะคะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยตำรวจที่สพเมืองพัทธลุงก็กระจายกำลังกันออกตาม
หาตัวนายนครินบ้านบ้านญาติด้วยบ้านเพื่อนสนิทด้วยแต่ก็ยังไม่เจอตัวค่ะ
ครอบครัวเขาบอกว่าหลังจากที่นายนครินเนี่ยไปก่อเหตุครอบครัวก็ยังติดต่อไม่ได้เลยนะคะ
แล้วที่น่ากลัวคือเขามีอาวุธปืนอยู่ด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวหลังจากนี้ให้เจ้าหน้าที่เร่งตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ ครับ